ยังปลอมตัวเป็นตำรวจเข้าไปอีก

เป็นลักษณะเหมือนร้านขายของชำของคุณยายท่านหนึ่งคุณผู้ชม

หน้าหอพักค่ะอยู่ในตำบลวังตะเคียนอำเภอเมืองฉะเชิงเทราที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ลองดูนะเดินเข้ามาลักษณะเอ๊ะมองมองหาคนขายอยู่ไหมคนขายอยู่ไหม
แล้วใช้จังหวะเออสงสัยเจ้าของร้านไม่อยู่ไปเปิดลิ้นชักเก็บเงินเขาเฉย
แต่จริงแล้วตอนนั้นเหมือนกับเขาเดินเข้ามาตั้งแต่ต้นเขาไปหยิบกระป๋องเครื่องดื่มชูกำลังกระป๋องหนึ่ง
อันนี้นี่ล้วงละ แล้วก็พยายามเหมือนประมาณว่าจะตะโกนตามหาเจ้าของร้าน
แล้วก็จะจ่ายตังค์คงประมาณนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าทำทีวางแผนมาหรือเปล่า
เห็นเจ้าของร้านไม่อยู่ก็เลยเปิดลิ้นชักตรงนี้แหละคงรู้ว่าเป็นที่เก็บเงินทอนเงิน
แล้วก็เอากระเป๋าไปแล้วแบบโอ้โหสบายใจเฉิบเลยนี่แล้วเดี๋ยวดูนะคุณผู้ชมนะ
เก็บแล้วนะหยิบกระเป๋าออกจากลิ้นชักไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากนั้นกลายเป็นเออไอ้ที่หยิบมากระป๋องนึงเมื่อกี้ไม่องไม่เอาละ
พอได้กระเป๋าตังค์แล้วไงก็เลยเอากระป๋องนั้นนะคะไปเก็บคืนไว้ที่ตู้ค่ะ
แล้วก็เดินออกจากร้านไปแบบโอ้รวดเร็วเลยกว่าผู้เสียหายจะรู้ตัว
โอ้ยโดนสูญเงินไปหลายหมื่นแล้วค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยก็เลยไปพบกับคุณยายบุญเรือนลายประดิษฐ์
อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ยายเป็นเจ้าของร้านนี่แหละ ยายเล่าแบบนี้บอกว่า
เหตุการณ์อะโอ้ยพ่อหนุ่มเอ้ยเกิดวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
ยายไปดูกล้วยอยู่ข้างร้านยายไม่เห็นหรอกใครเข้ามาที่ร้านบ้าง
ทีนี้พอยายวันนั้นยายยังไม่รู้ตัวด้วยนะว่าเงินหาย
วันที่สองต่อมาวันที่สองตุลาคมยายจะเอาเงินเนี่ยไปซื้อของ
มาเติมข้าวของในร้านที่มันหมดไปจะไปหยิบกระเป๋าตังค์ที่เก็บเงิน
เฮ้ยทำไมมีแต่กระเป๋าเงินหายไปไหน
กลายเป็นจริงเก็บเงินไว้ในนั้นแบงค์พันธุ์จำนวนมาก
บาทนะคะยายบอกอู้แทบเป็นลมมันหายไปหมดเลย
เลยรีบบอกญาติว่าอ๋อใช่ที่ร้านเรามีกล้องไง
บอกให้ญาติเปิดดูกล้องวงจรปิดให้หน่อยปรากฏเห็นตามภาพเลย
ผู้ชายคนนั้นแหละเข้ามาขโมยเงินแล้วจริงนะ
เป็นคนเดียวกับที่เคยขโมยเงินไปแล้วก่อนหน้า
เพราะเขาเคยใช้ครีมตัดเหล็กขโมยเงินที่ร้านอื่นมาก่อนหน้า
ที่จะถึงร้านยายไปแล้ว สองหมื่น กว่าบาท
แล้วยายเนี่ยเป็นคนจำคนร้ายคนนี้ได้รูปร่างหน้าตา
แล้วที่สำคัญยายบอกว่าเขาเคยไปสั่งไอศครีมนะ
เออมาขายไอศครีมในหมู่บ้านแล้วกลายเป็นว่าสงสัยคงจะถูกไล่ออก
หลังเกิดเหตุยายทำไงต่อยายบอกยายไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
ตอนนี้โอ้ยายแค้นใจอย่าตั้งรางวัลนำจับไว้เลย
ชี้เบาะแสได้ย้ายให้หนึ่งหมื่นถ้าเกิดว่าจับตัวคนร้ายได้
คนร้ายรายนี้นะคะคุณผู้ชมยังมีพฤติกรรมแบบสุดแสบอีก
นอกจากจะขโมยของที่ร้านไปแล้วเนี่ยยังโทรศัพท์ปลอมตัวบอกเป็นตำรวจ
แล้วมาสอบถามข้อมูลว่าเอ๊ะยายผมเป็นตำรวจมั้ย
รู้ไหมว่าคนร้ายที่มาขโมยของร้านยายเป็นใครลักษณะเป็นแบบไหน
พอคุยไปได้แป๊บหนึ่งยายรู้สึกว่าเอเสียงคุ้นนะใช่แน่นอน
โจรรายนี้นี่แหละที่ขโมยของร้านยายไปค่ะ
ปลอมตัวเป็นตำรวจเลยว่าเรื่องราวเป็นยังไงยังไงแล้วเสื้อใส่เสื้ออะไร
แล้วเสื้ออยู่ไหนเอ้าพอถามเสื้ออยู่ไหนอ้าวอันนี้นี่มันไม่ใช่แล้วนี่
มันมาตอนเช้ามารู้ว่าตอนเช้าเปิดลิ้นชักดูเอ๊ะแบงค์พันธุ์ทำไมมันหายหมด

พอแบงค์พันหายหมดก็เออ หายแน่แล้วเนี่ย เออ

ก็มาเปิดกล้องดูก็ให้เจ้าของกล้องเนี่ยมามาเปิดดู
ก็เปิดดูว่านี่นี่นี่เจอแล้วไอ้เสื้อแดงนี่ไงเงินเต็มมือเลย
เออขโมยไปสองรอบแล้วแล้วยายบอกแบบนี้อยู่ยังไงอะ
ตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายรายนี้ไม่ได้เลยแล้วกลัวมากเลยนะคะ

ถ้าจับคนร้ายไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าเขาย้อนกลับมา
แล้วมาขโมยอีกล่ะห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองด้วย
รบกวนตำรวจนะคะเร่งไล่ล่าตามตัวมาเลย
เพราะจริงเมื่อกี้กล้องเห็นรูปร่างหน้าตาชัดอยู่นะ